เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับชีวิตของแม่ที่แม้ต้องเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดแต่ก็ขอสู้เพื่อลูกและหลาน
แม่ก็ขี่รถออกไปขายของ
ขับไปเหล็กที่เชื่อมกับรถมอเตอร์ไซค์มันหัก
แล้วน้ำร้อนก็ลวกค่ะ
ตอนที่เดินไม่ได้แล้วนอนรักษาตัวอยู่รู้สึกยังไงบ้าง
เครียดมากบางครั้งอยากจะกินยาตายเลยนะ
หลานก็มาไม่สบาย เป็นไตไขมันความดันไทรอยด์ค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่
เราจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
แม่ก็ขี่รถออกไปขายของ
ขับขับไปเหล็กที่เชื่อมกับรถมอเตอร์ไซค์มันหัก
แล้วน้ำร้อนก็ลวกขา
แม่ชื่อดาอายุห้าสิบสี่ปีอยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ครอบครัวของแม่มีทั้งหมดหกคนค่ะ

คนที่สองก็คือลูกชายชื่อเดีย
คนที่สามลูกสาวชื่อเจน
คนที่สี่สามีของลูกสาวชื่อหนึ่งค่ะ
คนที่ห้าก็คือน้องภูหลานชาย
คนที่หกออนิวค่ะหลานชายอายุเก้าเดือนค่ะ
แม่มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ

ผมก็ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนแม่เลยครับ
ผมจะไปสายไกลครับแม่ก็อยู่ระแวกหมู่บ้านครับ
ตอนเช้าทุกคนจะช่วยกันเตรียมของ
หั่นผัก เจียวกระเทียม
หมักหมู คันเลือดพวกนี้ครับ
ทุกอย่างเสร็จเราจะเอาของทุกอย่างขึ้นรถ

น้ำซุปเราต้องร้อนตลอดเวลาเพื่อที่จะพร้อมขายให้กับลูกค้าตลอดครับ
อันนี้จะมาเก่งแค่๕๕๐๐กิโลเฟต
รีสอบนู๋น่าเพิ่มรู้สึก
วันหนึ่งจะได้ประมาณห้าหกร้อยครับ
สิ่งที่กุ้มใจตอนนี้ก็รถซาเล้งแม่

พื้นล่างผูกหมดเลยครับ
จุดเชื่อมที่เชื่อมกับตัวรถตอนนี้

กลัวว่ามันจะไปพังกลางทางครับ

ส่วนของผมเก่ากว่าของแม่ครับ หนูกับแฟน
มีอาชีพทำเตาอั้งโล่ค่ะ
ต้องนำดินมาแช่ไว้ก่อน

โม่ออกมาแล้วถึงจะมาปั้นได้ค่ะ
พอแข็งก็ต้องเอามาตัดให้เป็นรูปทรง

ย้อมเสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้ง

เตาเผาที่ผมเผาก็ผมกับเจนช่วยกันทำเองครับ

อีกไม่นานก็เดี๋ยวมันก็จะซุด

เงินมันไม่มีเงินมันไม่พอใช้

ก็คือว่าขับไปถามตามร้านที่เราเคยส่งลูกนึง
ราคาแค่เจ็ดสิบสี่บาทค่ะ

จนกระทั่งเมื่อสามปีที่แล้ว
น้องภูมิไม่สบายค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ตาเขาบวมแล้ว
หน้าเขาก็บวมขาเขอก็บวม
ทีแรกมันจะบวมไปข้างหนึ่งนะครับ
บวมตาเต่ง แล้วก็ท้องใหญ่
ทีนี้มันบวมไปทั้งหน้าเลยครับ
ก็เลยเรียกให้แม่เขาพาไปหาหมอ
หมอก็ให้ยาลดบวม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเดี๋ยวกินยาก็หายอะไรอย่างนี้ครับ
ลูกชายหนูก็ไม่ตอบสนองต่อยา
หลังจากที่รักษามาสามปี
หมอบอกว่าหลานเป็นโรคไต
เป็นโรคความดันเป็นโรคไทรอยด์

จะหาเงินที่ไหนได้

ก็ใช้เงินในการรักษาน้องเยอะพอสมควรนะครับ
ทั้งค่าเดินทางแล้วก็ค่ายาน้อง

เราก็ต้องเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ครับ

ขอชีวิตหลานให้หายอย่างเดียว

แต่ผมก็รักเหมือนลูกผม
ตั้งแต่น้องภูเนี่ยไม่สบาย
ทุกคนในบ้านก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นครับ
เพื่อจะนำเงินมารักษาน้องครับ
ก็ตั้งใจว่าจะทำงานให้หนัก
เพื่อหาเงินมารักษาหลาน
ตัวแม่ผมเองก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับ

ต้องฉีดอินซูลีนทุกวันค่ะ

ใจมันสั่นแล้วก็เวียนหัว

ไปขายของอย่างนี้เราก็กลัวนะ

แม่ก็ขี่รถออกไปขายของ
ขับขับไปเหล็กที่เชื่อมกับรถมอเตอร์ไซค์มันหัก
แล้วน้ำร้อนก็ลวกขา
ของก็หกหมดเลยค่ะ
กลับมาบ้านแล้วก็เอาว่านหางจราเข้
ทา ไม่อยากไปหาหมอเพราะเสียดายตังค์อะ
พอวันที่สามมันตึงแล้วมันก็ปวด
ก็เลยพาแม่ไปหาหมอครับ
หมอบอกว่าแผลติดเชื้อนะต้องขูดออก
แม่เขาเป็นเบาหวานอยู่แล้วด้วยครับแผลมันก็จะหายากครับ
พอหายแล้วก็จะได้มาขายของเพื่อเก็บเงินไปรักษาหลาน

เพื่อเอาเงินไปรักษาลูกชายคนโตหนูค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ
แม่ครับกับหลานชายครับ

อยากจะให้แม่หมดหนี้ไวแล้วก็ให้แม่พัก

อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้รักษาหลานครับ

ให้เขาได้อยู่กับเรานานค่ะ

เองจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆนะลูก
หนูให้หายนะลูก ผมอยาก

ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตะโฟ

แม่ขายลูกขายด้วย

แม่จะขายอยู่ในบริเวณใกล้

น้ำเต็มหม้อปิบเลยกำลังวิ่งออกไปยังไม่ได้ขายเลยน้ำร้อนกันลวก
ลาดตรงไหนแม่ ตรงนี้ค่ะ ด้านนี้แผลเป็น ค่ะ โอ้โหทางยาวเลยอะ
มันแสบร้อนมากตอนแรกมันแค่แดงแล้วก็พองก็เอาว่านห่างจราเข้มาทาทา
ทำไมไม่ไปหาหมอล่ะจ๊ะ เสียดายตังค์จะเก็บตังค์ไว้รักษาหลาน
ตอนนี้มันไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นมันเกิดสลาฟเป็นเหมือนหนองกัดหนอง
แล้วสุดท้ายหมอก็เลยต้องทำการขูดเหรอครับหนู เพราะว่าถ้าไม่ขูดเนี่ย ใช่ครับ
มันก็คือเน่าเนื้อมันตาย แม่เห็นบอกว่ามีโรคเบาหวาน ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แผลจะหายยากมาก แม่จ๋าแล้วเดินไม่ได้อยู่แค่ไหนอะครับ
สองเดือนได้ ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ตอนที่เดินไม่ได้แล้วนอนรักษาตัวอยู่
รู้สึกยังไงบ้าง เครียดมากบางครั้งอยากจะกินยาตายเลยนะแม่
ทำไมล่ะครับทำไมคิดถึงขนาดนั้นน่ะ แม่มีภาระเยอะเนอะ
หลานก็มาไม่สบาย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเครียดเนาะ
บอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะการฆ่าตัวตายหรือว่าคิดสั้นไม่ใช่ทางออกนะครับ
การที่มีลมหายใจอยู่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสู้ต่อแล้วเราจะได้เห็นสิ่งดีดี
จะเห็นกำลังใจจากครอบครัวเยอะแยะเลยเหมือนที่แม่รอดมาได้ เห็นไหม ครับ
แล้วแม่ก็ยังเห็นว่าเนี่ยเออไอ้นั่นก็สู้ไอ้นั่นก็สู้นะแม่นะ
แม่จ๋าอันนี้พอรายได้มันไม่มาเนี่ยถึงจะต้องเอารถพ่วงเนี่ย
เข้าไฟแนนซ์เหรอฮะ เข้าไปกี่คันอะไฟแนนซ์อะ ใช่ค่ะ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
แปดเก้าพันอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาหมุนในครอบครัวเนี่ยนะ
อยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ แกมีโรคประจำตัวเพราะว่าเป็น ใช่ครับ
เบาหวานด้วยแล้วบางทีมันไปวูบเหรอแม่เหรอ ใช่ค่ะถ้าร้อนร้อนนี่คือ
เพลียแล้วก็วูบ บางทีทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จบ้านใครมีเปรย์บอกขอนอน
หน่อยนะไม่ไหว เหมือนพักเอาแรงก่อนพอหายดีก็นั่งสักพักก็ไปขายต่อ

เดียเองก็ไม่ค่อยดีเหรอเห็นบอกป่วยเหรอ ครับบางทีก็ เป็นลมชัก
เป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วตอนนี้ล่ะอาการเป็นไง?
ตอนนี้มันก็มีอาการบ้างครับบางทีขับรถไปขายเนี่ยครับ
แล้วมันวันนั้นมันร้อนจัดครับแล้วรู้สึกผะอืดผะอมก่อนเลยตอนแรก
เหมือนจะอ้วก กามเนี่ยเริ่มแบบค้างน้ำลายเริ่มออกปากเนี่ยครับ
เรารู้แล้วเพราะว่าเราเคยเป็นถ้าอาการนี้ต้องหยุดไปต่อไม่ได้เลย
กินน้ำเยอะ แล้วกินยาอยู่ตลอด ตอนมีอาการก็ไปซื้อมากินนะครับ
ไม่ได้เช็คเป็นร่ำเป็นสรรเป็นเรื่องเป็นราวสภาพรถเราก็คล้ายคล้ายกับแม่อะ
ครับรถผมเนี่ยเก่ากว่าของแม่ เขาบอกว่ารถของหนูมันผุมันสนิมขึ้นเต็มเลยเหรอ?
ครับ ก็กลัวเหมือนกันแต่ว่ามันก็ ไม่กลัวเหรอเวลาขับไปอะ
ต้องใช้ไว้ก่อนมันไม่มีครับ ครอบครัวนอกจากขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมีรายได้อย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ก็มีของ น้องเจนเหรอ เจนไปทำเตาเหรอพี่เห็นอะ ค่ะ
แต่ก่อนนี้ไปรับจ้างเขาตัวเต่าได้ใบละสองบาทค่ะเรามาทำเองเราก็จะได้มากกว่าขึ้นมาอีก
ตอนนี้ไอ้เงินที่มาลงทุนเนี่ยเห็นบอกว่ามาจากแม่ ค่ะแม่ช่วยเก็บค่ะ เห็นบอกว่าประหยัดกันมากเลยนะ
ครอบครัวนี้นะคืออะไรที่มันเซฟได้ก็จะเซฟเอาไว้จนขนาดถึงกับแบบทำเตาเผากันเองแล้ว
เตาเผาก็คือหนึ่งจะเป็นคนหัดปั้นเตาพอดีเตาที่หัดปั้นจะเอาไปก่อได้
แล้วก็เอาไปช่วยกันก่อเป็นเตาเผาเพราะว่าบ้านอื่นเขาใช้เป็นอิด
อิดก้อนหนึ่งก็ก้อนละสิบกว่าบาทแล้ว เราไม่มีทุนที่จะซื้อเยอะขนาดนั้นเออ
นี่ก็ค่อยก่อขึ้น ไป ใช่ ที่บ้านจะเล็กกว่าของเขาไง
จะเผาได้จำนวนน้อยกว่าประมาณร้อยกว่าใบ ขนลุก ขนลุกที่บอกว่าพี่ดีใจนะ
บอกว่าเออเฮ้ยคือเขาสู้กันจังเลยครอบครัวนี้คือแบบเก็บมา
ค่อยทำมาจนที่เหมือนที่เราเห็นในเรื่องราวนั่นน่ะก็คือเตาที่บ้าน
ถูกไหมวันนี้มีเตามาโชว์ด้วยและนี่คือเตานะฮะที่เป็นอีกหนึ่งอาชีพของทางบ้าน
แม่ดานะฮะนี่ทำกันเองหมดเลยเหรอ ขั้นตอนการทำน่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายง่ายเลยนะกว่าที่จะมีเตามาหนึ่งใบอะที่มาเห็นต่อหน้าผมเนี่ย
สามใบเนี่ยนะครับจริงแล้วมีหลายแบบเหรอลูก เตามันจะมีสี่ขนาดนะคะ
มีศูนย์ศูนย์ศูนย์เดียวหนึ่งสองสามแล้วก็หมูกระทะนะคะ
แต่วันนี้ไม่สามารถยกมาได้จริงนะฮะเพราะว่าเจนแบกมาไม่ไหวจริงคุณผู้ชม
หนูขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ทั้งปลีกและส่งค่ะ
ถ้าเผื่อว่าใครสนใจคุณพ่อคุณแม่ครับฝากแชร์กันด้วยนะ
สนใจติดต่อได้ยังไงบ้างขายที่ไหน สนใจติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองสามเก้าค่ะ ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงหน้าจอนี่นะครับมาที่เพจเกมต่อชีวิตเราก็ได้
เดี๋ยวจะได้ประสานไปให้ได้นะครับหรือว่าสั่งตรงไปเลยก็ได้
ฝากด้วยนะครับช่วยกันด้วยนะแต่เห็นบอกว่าเขาขยันนะคุณผู้ชม
บางทีเขาไม่รอนะเพราะมันมีของแล้วอะ
คุณทำยังไงกับเตาพวกนั้น ก็ถ้ามันเสร็จหมดแล้ว
ก็ขึ้นรถเลยค่ะหาส่งตามร้านค่ะ
ถ้าไม่หมดหรือว่าขายไม่ได้มืดไหนนอนนั่นเลยค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ได้ไปกันสองคนผัวเมียนะ ก็เอาลูกไปด้วยค่ะ
เอาแล้วกินนอนกันยังไงไปนอนกันที่ไหนอะ
เอาไม้กระดานปูหลังรถแล้วก็เอามุ้งกางค่ะ
แล้วก็ปูที่นอนให้ให้ลูกนอนค่ะ แล้วไปทุกครั้งก็คือยังไง
ก็คือต้องให้หมดทุกครั้งถึงจะกลับบ้าน ใช่ค่ะ

สู้กันไปนะ ค่ะ

น้องภูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากลูกน้องภูกี่ขวบแล้วครับลูก

โถเดี๋ยวผู้จะเลี้ยงยายเองรักยายมากไหมลูก
หนูรักยายที่สุดเลยครับ
น้องภูป่วยเป็นอะไรอะน้องเจน

เป็นมาได้สามปีจะสี่ปีแล้วค่ะ
ครอบครัวตื่นนอนมาแล้วตกใจ

ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าเขานอนมากหรือว่าอะไร
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่า

เพราะความดันสูงมาก

คือปกติทุกวันนี้น้องไม่บวมนะคะ
แต่ว่าค่าไตน้องคือแย่
ตอนนี้หมอจะเรียกคุยกับแม่

เพราะว่าค่าไตน้องเหลือแค่สิบเอง
ถ้าน้องไม่ฟอกน้องก็อยู่กับเราได้ไม่เท่าไหร่

ฟอกแต่อาทิตย์หนึ่งสามวันต้องใช้เงินเยอะนะอะไรอย่างนี้
นอกจากโรคไตแล้วนี่จริงแล้วยังมีอะไรอีกบ้าง
มีเป็นไตไขมันความดันไทรอยด์ค่ะ

แต่ว่าดีว่าน้องยังไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษแบบรุนแรง
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เรื่องหยูกยาก็คือขาดไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครับ
พี่ว่ามีปฏิหารแล้วก็กำลังใจกันดีนะเจน นั่นแหละหนูสู้ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก้าวไปแล้วมันถอยไม่ได้
นะ ภู ลุงขอให้หนูมีปฏิหารให้หายวันหายคืนนะลูกนะ ขอให้คุณพระคุ้มครองบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะ
ภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนไปมากกว่านี้นะลูก ขอบคุณครับ
แม่ดา ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้แม่ก็คือเสาหลักของบ้าน เป็นทั้งร่มโพร่มไทรเลยคือล้มไม่ได้แล้วอะครับ จ้ะ ค่ะ

ห่วงมากที่สุดนั่นก็คือหลานเหรอครับ
ใช่ค่ะ รักมาก

เวลาแม่เหนื่อยแม่ท้อแม่ได้กำลังใจมาจากใครอะครับ
กลับมาเห็นหลานก็หายเหนื่อยเนอะ
เขาจะถามว่าแม่วันนี้เหนื่อยไหม ให้กำลังใจหน่อยเขาก็มาหอม
เจนกับเดีย แม่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
วันนี้ทั้งสองท่านมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่แสนดีไหมครับ

หมายที่มาในรายการของเราอะถ้าได้เงินไปต่อชีวิต
คิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรก่อนเลยครับ
ถ้ามันได้ถึงว่าไปซื้อซาเล้งใส่ใหม่แม่ก็อยากจะไปเปลี่ยนซาเล้งให้มันดีกว่านี้
อีกอย่างหนึ่งก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไว้
ไม่ได้ส่งดอกมาสองเดือนแล้วช่วงที่ขายของไม่ไหว
อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาเงินไปรักษาหลานเนอะ
ตอนนี้หมอนัดให้ไปคุยเรื่องฟอกไตแล้วค่ะ
เครียดมากตอนนี้ นอนไม่หลับเลย
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
ผมเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของครอบครัวจะเป็นภาพความทรงจำที่ดี
ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มเหมือนในภาพนี้ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะความรักที่มีให้กันทำให้ครอบครัวของแม่ดาผ่านพ้นเรื่องราวต่างไปได้
พร้อมกับความหวังที่จะมีชีวิตที่ดี
และให้หลานได้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ดาให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุดแล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัส
ลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับแต่ไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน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

พร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง

เรื่องที่สามสอนเพชรสอนสุพรรณเรื่องที่สี่

สอนเพชรสอนสุพรรณครับ เรื่องสอนเพชรสอนสุพรรณครับ น้องเดียเคยร้องเพลงของพ่อไหม มีบ้างครับ
พี่เปล่าเนี่ย นั่นนั่น ใจ ตอบเลยได้ไหมครับ
ขอให้ได้ถามหน่อยคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สอนเพชรสอนสุพรรณมีฉายาว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งหนุ่มนาเสียงเด็ด
ตัวเลือกที่สองเทพบุตรเสียงดี
ข้อมูลของพ่อสอนเพชรผมก็รู้ลึกพอสมควรครับ
ประวัติพ่อเนี่ยผมรู้หมดนะครับว่าเกิดที่ไหนฉายาเนี่ยง่ายมากเลยครับ

ข้อหนึ่งครับหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งหนุ่มนาเสียงเด็ดครับ

หนุ่มนาเสียงเด็ดเป็นคำตอบที่
โอ้โห

นี้ดูจะง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเดีย
เรามาลุ้นกันครับว่าเดียจะตอบถูก

หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณนั่น
ใช่ครับ ส่วนเทพบุตรเสียงดีหนูรู้ไหมว่าเป็นของใคร ไม่ค่อยทราบ
นี่ก็คืออีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งครอบครัวแม่ดาจาก
จังหวัดนครปฐมตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
น้องเดียยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่ดานะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ดาครับ แม่ดาครับ ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับก็คือเรื่องวัดดังนครปฐมก๋วยเตี๋ยวเกมต่อชีวิต
ก๋วยเตี๋ยวครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขอเชิญแม่ดามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งของทางบ้านแล้วเนอะ ใครขายเป็นบ้างในบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ เป็นทุกคนค่ะ
เส้นอะไรขายดีสุด แล้วบะหมี่ล่ะครับบะหมี่ล่ะ เส้นเล็กค่ะ บะหมี่ก็ขายพอๆกันนะคะ
ผมจะถามเกี่ยวกับบะหมี่ดีกว่าวันนี้ นะแม่นะ ค่ะ ขอเส้นบะหมี่หน่อยครับ ค่ะ
แม่ดาอย่างบะหมี่เนี่ยแม่ซื้อยังไงครับ ถุงละกิโลแม่ เป็นถุงค่ะ ถุงละครึ่งโลค่ะ
แม่คิดว่าในในนี้มีสักประมาณกี่ก้อนดูด้วยตาเปล่า สิบสองสามสามสิบหกประมาณสามสิบหกก้อน
ถึงเหรอมานี่สิมาดูด้วยตาเปล่ามันจะไม่นั่นหรอกแม่มาดูใกล้ใกล้มาเออเดี๋ยวจะหาว่าลูกใจร้ายใจดำมานี่
ลองให้จับก้อนหนึ่ง ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูด้วยตาเปล่าแล้วนะ ผมบอกเลยอะยี่สิบสี่ก้อน ค่ะ
คำถามเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เส้นบะหมี่เหลืองกองนี้มีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งมากกว่าตัวเลือกที่สองน้อยกว่า
ปกติครึ่งโลสิบสองก้อนค่ะ ในนี้มียี่สิบสี่ก้อน น่าจะโลเศษๆไม่ถึงโลครึ่งอะค่ะ
ก็มั่นใจอยู่ค่ะก็ลวกใช้ทุกวันนะคะ

ตัวเลือกที่สองน้อยกว่าครับ
แม่ตอบมาว่าน้อยกว่าถ้าน้อยกว่าก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ตัวเลือกที่สองเป็นคำตอบที่

ข้อนี้ดูแม่ดาจะมั่นใจมาก
เพราะซื้อบะหมี่มาทำให้ลูกค้าสดใหม่ทุกวัน
ก็ขอให้ตอบถูกนะครับแม่ดา

คำนวณจากอะไรเมื่อกี้เนี่ยถามจริง

ถุงหนึ่งก็มีสิบสองก้อน

ก้อนมารวมกันก็เป็นหนึ่งกิโล

ครอบครัวแม่ดาจากนครปฐมนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกทั้งสองข้อครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเจนครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง

ขอเชิญน้องเจนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วเวลาไปทำบุญกันส่วนใหญ่ไปวัดอะไรลูก

จะมีพระพุทธรูปประดิษฐาน

รวมทั้งในอุโบสถด้วยนะครับ

ประดิษฐานอยู่ที่วัดไร่ขิงตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
แม่คุ้นมากเลยค่ะพระพุทธรูปสองรูปเนี่ย
พระปฐมแม่ก็เคยไปแล้วก็วัดตะคิงแม่ก็เคยไปค่ะ
ถ้าแม่ได้ข้อนี้ยังไงแม่ก็ต้องตอบถูกค่ะ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

มั่นใจเลยเหรอแสดงว่าเจนเคยไปใช่ไหม

ตอบไปแล้วนะครับตัวเลือกที่สองภาพที่สองเป็นคำตอบที่
ข้อนี้ก็ดูจะเข้าทางน้องเจนอีกเหมือนกันเพราะเคยไปวัดพระปฐมเจดีย์
เอาขอให้ข้อนี้ถูกเพื่อเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ

พระพุทธรูปในภาพที่สองประดิษฐานนะครับอยู่ที่วัดไร่ขิง
ซึ่งก็คือพระพุทธรูปหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับ
ท่านก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นออกมาเลยนะครับ
ส่วนภาพที่หนึ่งอยู่ในพระอุโบสถที่หนูไปนั่นแหละลูก

ก็คือพระพุทธรูปศิลาขาวในพระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารนั่นเอง
เอาละตอบไปแล้วสามข้อนะครับครอบครัวนะครับ
ถูกหมดทั้งสามข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับคุณผู้ชมครับ

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว

ว่าครอบครัวจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับคุณผู้ชมครับ

สะสมเงินทุนอยู่ในตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ

ก็สะสมเงินทุนเพิ่มไปอีกห้าพันบาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่
เอาใจช่วยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมและหนึ่งรายได้ของครอบครัวนี้
ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเตา
เขาเรียกเตาอั้งโล่ ตอนนี้เห็นบอกว่ามันมีอะไรอยู่นะ ครับ
ที่หนูทำตอนแรกเลยอะ อู่ถัง อู่ถังค่ะ ค่ะ
ที่เหมือนกรอบเหล็กตรงนั้นน่ะ เหรอ ใช่ค่ะเตาที่เราเผานะคะ
เอาดินที่เราผสมอะค่ะมาปะข้างแล้วก็อัดลงไปค่ะ
ใส่ถัง ใส่ถังค่ะ ก็จะมีกรอบเงินกรอบดำอะไรนั่นนะ
ที่ว่ากันนะนะทำกันได้หมดเลยใช่ป่ะครับเนี่ย ได้ ได้ค่ะ
มันคืออีกหนึ่งกิจกรรมของครอบครัวคุณผู้ชมครับ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ เตาอังโล
ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนต่อชีวิตในเกมนี้ครับ ผมครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เตาอังโล่นะดินผสมอะไร ครับผม ขี้เถ้าครับผม
ผสมมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ถัง เรียบร้อยครับ
แต่ตอนนี้โอ้โหมีหลายเตาเลยจะเอาผู้ช่วยไหม เอาครับผม
เอาใครดีอะ เจนเชิญครับมาเป็นผู้ช่วย เจนครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คืออัดอู่ถังเตาอ้างโล่จำนวนสิบสี่เตา
ภายในเวลาสามนาที โจทย์ที่ได้ครับไม่ยากครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะกดดันหรือเปล่าเพราะไม่เคยทำโชว์ออกทีวีเลยครับ
อัดเตาสิบสี่ลูกเนี่ยเวลาสามนาทีน่าจะฉิวเฉียดค่ะ
สู้นะลูกขอให้ลูกทำได้

โปะเสร็จก็ผมจะเอาถังนี้เกียมไว้แล้วก็อัดลงครับ
ลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวจะทำได้หรือไม่ได้

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะจะต้องทำเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วทำไม่ได้เร็วเร็วเร็วทำไม่ได้ทำไม่ได้ ได้ สี่

ห้า

เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สองคนช่วยกันเร็วมาก

เหลืออีกแค่เจ็ดเตาเท่านั้น
อ้าวก็ขอให้ทันนะ ครับไม่แน่นแต่เร็วอะ

เร็วเร็ววันนี้เร็ววันนี้เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปไปไปไปไปไป เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว สองแล้ว

ไป

หนึ่ง

ครบแล้วครบแล้ว เร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใบ ไม่ได

สี่ใบ

ได้ครับ ได้ทำได้ทำได้ทำได้
ทำได้ทำได้ ทำได้ทำได้ ได้
บ

ที

ต้องมาช่วยกันลุ้นครับว่าครอบครัวแม่ดาจากจังหวัดนครปฐมจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท และเกมต่อชีวิต
ซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัส หนึ่งแสนบาท และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยววันนี้กล่องโบนัสลุ้นล้านของเราเนี่ยนะครับ
ถ้าโชคดีสุดเลยนะครับเกมต่อชีวิตสี่กล่องหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน
วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ แม่ดาค่ะ
แม่ดามาเองเลยครับเชิญครับ แม่ปกติดวงดีไหม อุ้ย ดวงดีค่ะ
มั่นใจด้วย เงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในกำมือของแม่แล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมขอให้โชคดีนะครับ ค่ะขอให้โชคดีขอให้ได้เงินล้านนะคะ
สาธุด้วยครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
วันนี้ครอบครัวของแม่ดาจะสามารถทำกล่องโบนัสของเราแตกหรือไม่หนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีหมุนครับ

กล่องสุดท้ายหมุนมาที่ หนึ่งพัน บาท
ครอบครัวแม่ดาจะได้รับเงินโบนัสหนึ่งแสนบาท

มาเอาใจช่วยกันครับ

กล่องโบนัสนะครับหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท

และกล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับ สามพัน บาท

ได้รับโบนัสทั้งสิ้น หกพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ สองหมื่น บาท
รวมทั้งสิ้นในวันนี้ได้เงินไปต่อชีวิต สองหมื่นหกพัน บาท
แม่จ๋า แล้วรถพ่วงอะ
มันแต่มันมีหลายราคานะไอ้พ่วงข้างอะเนอ

จะเป็นของใครก่อนเนี่ยคันหนึ่งสักคันหนึ่งก่อนก็ยังดีเนอ

ของแม่ก่อนเพราะของแม่แย่แล้ว
โถแม่คุณบอกของแม่แย่แล้ว
คุณผู้ชมครับครอบครัวก็คือพลังที่สนับสนุนที่สำคัญนะครับ
ทุกคนจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างนั้นก็ไม่ใหญ่เกินไป
เรามาร่วมกันเติมพลังหัวใจให้กับครอบครัวของแม่ดาครอบครัวเล็ก
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่น่ารักคนละเล็กละน้อยนะครับ
ฝากครอบครัวแม่ดาวไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
แม่และทุกคนในวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัว
ให้สุขภาพแข็งแรงและให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

ผมเอเชยามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เชียนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่สมอง
หลังจากที่พ่อป่วยนะครับครอบครัวก็ลำบากมากครับ
วิกฤตมันเกิดขึ้นกับครอบครัวเมื่อน้องต่อป่วย

รู้สึกเหนื่อยเร็วหายใจไม่ทัน

รายได้ก็เหลือแค่ทางแม่คนเดียวครับ
แม่เหนื่อยมากแต่แม่ก็ต้องสู้
มีแม่เป็นเสาหลักของครอบครัว